เมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมา
ส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่าจะไม่ต่อมาตรการกระตุ้นภาคอสังหา
ก็คือเรื่องของการลดค่าธรรมเนียมการโอน

หลังจากนี้ไปครับในส่วนของธุรกิจอสังหา
เดินหน้าต่อไปอย่างไรจะรุ่งหรือว่าจะร่วงครับ
วันนี้เรามาสกายคุยกันกับคุณวิกฤตธีระวรรณรัฐนะครับ
สกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจแล้วสวัสดีครับ

ถ้าเกิดว่าไม่มีมาตรการกระตุ้นภาคอสังหา
หลังจากนี้ต่อไปภาคธุรกิจอสังหาจะรุ่งหรือว่าจะร่วง

ก็แนวโน้มกำไรในกลุ่มที่ทำธุรกิจอสังหานะครับ
น่าจะมีแนวโน้มของการชะลอตัวลง
เมื่อเทียบกันกับในช่วงของไตรมาสที่ สี่
แล้วก็ไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาที่มีมาตรการกระตุ้นในส่วนนี้นะครับ
แล้วก็ในเรื่องของตัวกำไรเนี่ยที่ชะลอลงอย่างน้อยก็ต้องมีสัก สองถึงสาม เดือนนะครับ
พอดีพอดีกันกับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวการเปิดตัวโครงการใหม่
ตั้งแต่ปลายปีแล้วล่ะนะครับมันก็มีสัญญาณของการชะลอลง
แล้วก็ชะลอต่อเนื่องมาจนถึงช่วงต้นปีนะครับ
มันก็คงจะเป็น สอง ปัจจัยเลยล่ะนะครับที่เข้ามากดดันในเรื่องของตัวแนวโน้มกำไรในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ให้มีแนวโน้มของการชะลอตัวลง
หรือว่าปรับตัวลดลง ก็แน่นอนครับอาจจะกระทบกับในเรื่องของตัวราคาหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ
ทำให้กำไรเนี่ยปรับตัวลดลงและราคาหุ้นน่าจะมีแนวโน้มที่ปรับตัวลงมากกว่าเมื่อเทียบกับตัวของดัชนี
ครับ ตอนนี้ผู้ประกอบการหลายรายเริ่มมีการออกมาประกาศผลการประกอบการ คุณวิกิตมีข้อมูลไหมครับว่าตอนนี้แต่ละบริษัทนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับ
ก็คิดว่าน่าจะดีดีมากด้วยนะครับสำหรับไตรมาสที่หนึ่งแต่ว่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดนะครับซึ่งถ้ามองจากกำไรรวมของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่เรามีการศึกษาอยู่แล้วเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ในระดับประมาณเกือบเกือบ แปดพัน ล้านบาทซึ่งก็มีอัตราการขยายตัวเมื่อเทียบกันกับเมื่อปีที่แล้วนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่ว่ามันก็คงจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดนะครับจากนี้ไปเนี่ยแนวโน้มกำไรในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เองก็จะชะลอลงไปนะครับ จนถึงในอืม
วงประมาณครึ่งหลังของปี เพราะ ฉะนั้นนะครับถ้าเราเป็นนักลงทุนนะครับผมคิดว่าการรอจังหวะในการซื้อหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยรอได้นะครับไม่ต้องรีบกำไรที่ดีออกมาในรอบนี้น่าจะเป็นจังหวะในการลดพอร์ตในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์มากกว่านะครับแล้วก็ถือเงินสดไปรอซื้ออีกครั้งหนึ่งในช่วงของครึ่งหลังของปีครับเชื่อว่าในเรื่องของตัวทิศทางกำไรครับ ของ

เรื่องของตัวกองทุนรวมกับในเรื่องของ ตัวหุ้นนะฮะอืม
แต่ถ้าเป็นกองทุนรวมที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นโครงสร้างของอสังหาริมทรัพย์
นะครับในเรื่องของตัวกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
หลายตัวครับยังคงให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลค่อนข้างสูงอยู่
ก็อาจจะหาจังหวะในเรื่องของการซื้อสะสมไปครับ
หรือว่าเป็นลักษณะของการซื้อเก็บนะครับ
หลายกองครับที่ให้ผลตอบแทนเงินปันผลยังค่อนข้างสูงอยู่
ไม่ว่าจะเป็นตัวของ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์
ผมก็คิดว่ารอจังหวะในการซื้อได้ครับ
ครับก็เป็นการรอแล้วก็ซื้อเก็บไว้แล้วก็เก็งกำไรต่อไปในอนาคตถูกต้องไหมฮะ
ครับระยะสั้นๆอาจจะเห็นราคาหุ้นมีการขยับขึ้น
เป็นการเก็งกำไร ในระยะสั้นได้ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ นะครับอืม ครับ
แต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปราคาจะอ่อนตัวลงครับ
ก็ หาจังหวะในการขายทำกำไรแล้วรอซื้อครับ อืม
เมื่อราคาหุ้นมีการอ่อนตัวลงในกลุ่มนี้

ภูมิในการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจลงทุนในกองทุนของอสังหาก็ซื้อได้ช่วงนี้
แล้วก็ในส่วนของกองทุนก็เก่งกำไรในส่วนของระยะสั้น
แต่ว่าอนาคตอาจจะมีการปรับตัวลงไปอีกก็รอกว้านซื้อแล้วก็ทำกำไรกันต่อไป